คุณผู้ชมค่ะพาไปดูภารกิจสำคัญของฮีโร่กู้ภัยใจพระนะคะ
สำหรับพี่บินและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะที่กลับมาเยี่ยมอดีตนักร้องดังคุณอาแสงสุรีอีกครั้ง
ครั้งนี้เนี่ยได้ส่งมอบบ้านหลังที่พี่บินกับพี่เอกพันธ์ตั้งใจให้สุดกำลัง
บ้านหลังนี้ยังอยู่ที่เดิมนะคะที่ชุมชนตรอกสิงโตหลังวัดดงมูลเหล็ก
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือเป็นบ้านที่แข็งแรงขึ้น
ห้องนอนห้องน้ำสะอาดสะอ้านแล้วก็แบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วน
พี่บินเนี่ยเขาลื้อสร้างให้ใหม่หมดเลยนะคะ
โดยหลังจากคุณอาแสงสุรีออกจากโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคลำไส้แล้ว
ก็จะย้ายของจากบ้านเช่ามาอยู่ที่นี่ซึ่งพี่บินเองก็ดีใจ
จะซื้อของใช้แล้วก็เครื่องปรับอากาศมาติดตั้งให้
ทำเอาคุณอาแสงสุรีดีใจจนน้ำตาคลอเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ท็อปกับพี่ไทยที่มอบชีวิตใหม่และบ้านหลังใหม่ให้ด้วยค่ะ
ทุนไปประมาณล้านห้าได้บ้านหลังนี้นะครับ น่ารักดีนะคะพอเสร็จภารกิจพี่บินก็ขอนั่งเปิดใจ
ถึงข่าวที่คนเนี่ยเอาไปพูดว่าที่พี่บินทำทุกวันนี้เพื่อปูทางไปเล่นการเมือง
งานนี้พี่บินถึงกับเดือดเลยนะคะแจกแจงให้ฟังว่าเงินที่แจกชาวบ้านไปสิบแปดล้าน
สวิสเตอร์แลนด์หนึ่งล้านและคนไทยใจดีอีกหนึ่งล้าน
ยืนยันว่าไม่เคยเม้มเงินบริจาค
และไม่ขอเล่นการเมืองลงสมัครพักใด
ที่สำคัญไม่ได้มีผู้หญิงเยอะแยะ
หรือมีเศรษฐีนีคอยเลี้ยงดูอยู่ด้วย

ไปพูดเหมือนกับว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยโอ้อย่าไปเชื่อเลย
ใครจะเอาเงินส่วนตัวมาเดินแจกประชาชน

ที่เหลือที่มันเม้มเอาไว้เอามาช่วยด้วยเนี่ย
โอ้โหผมฟังแล้วมันมันเป็นบาปกับตัวเอง

ว่าผมมีผู้หญิงเยอะแยะมีคนแก่เลี้ยงอยู่
โอ้โหไปพูดในทำนองว่า
มันอะไรนะครับมันอะไรนักหนา
ผมว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการเอาได้ใจจากพี่น้องประชาชน
ผมไม่ได้ต้องการที่ที่จะมาแบบ
มีผลประโยชน์เอ้ยลงเล่นการเมืองไหมอะไรไหมมีผม
ผมผมเคยพูดแล้วแล้วก็บอกเลยว่า
สิ่งหนึ่งที่ผมทำผมไม่เคยหวังประโยชน์แล้ว

ผมมี และผมก็ให้
ผมให้แล้วผมก็มี
บางคนไม่มีแต่อยากจะให้
แต่บางคนเนี่ยไม่ให้ทั้งที่ตัวเองมี

คนใครพูดคนนั้นแหละบาป

คือเขาทำมาขนาดนี้เหนื่อยลงแรงลงมือมาขนาดนี้
แล้วอยู่ไปว่าเขาบรรทอนจิตใจเขา

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนทำดีก็เป็นกำลังใจให้เสมอแล้วกันนะคะไปต่อ